บุญกันดีกว่า ยกมือขึ้นมาสาธุเด้ อ พี่ใจแอนคนดีคนเดิมของเราคุณผู้ชมค่ะอืมอนุโมทนา บุญ เลย ค่ะ
แกไปทำบุญแกก็เลยอยากบอกบุญผ่านบันเทิงไทยรัฐนั่นเอง
ไปวัดจุกเชอคุณผู้ชมไม่ได้ไปมือเปล่ามีเลขเด็ดมาฝากด้วย

แล้วต้องบอกว่าพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มค่ะก็เป็นคนบันเทิงอีกคนนึงนะคะ
ที่เป็นลูกศิษย์วัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเศร้า
มีความเคารพสัทธาหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสเป็นอย่างมาก
มีโอกาสเป็นไปได้นะคะต้องหาเวลาเนี่ยไปทำบุญไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ

เมื่อวานนี้ก็เช่นกันพี่ใจแอ้นค่ะเดินทางไปกราบหลวงพ่อช้าง
หลวงพ่อช้างเนี่ยให้พรเสร็จสับปั๊บนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเสือราชาพยักษ์

หรือว่าเสือจงเจริญ
แหมชื่อแต่ละเสือนี่มันเป็นมงคลทั้งนั้นเลย
นะคะซึ่งหลวงพ่อช้างเนี่ยเป็นคนปั้นเองคุณผู้ชม
พี่ใจแอ้นค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ยเกิดปีขาน
ก็ต้องมาไหว้เสือจงเจริญนี่แหละ
ศักดิ์สิทธิ์มากเขาบอกว่าแบบนั้น
แล้วไปวัดจุกเชอคุณผู้ชมก็ต้องไหว้ท้าเวสุวรรณด้วยนะคะ

ขอจุดทูปนิดนึงละกันเอาเลขมงคลมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
องค์ท้าเวทเนี่ยพี่ใจแอ้นเนี่ยไปจุดก็คือทาเวทร่ำรวย

เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ โอ้โหนะคะมองเห็นไม่ค่อยชัดแต่พี่แกบอกแล้ว เก้าเจ็ดศูนย์ เนาะ
มีการย้ำซะด้วยคุณผู้ชม แต่ฉันเห็นเป็นหกนะ
อ้าวเขา กลับหัวหรือเปล่า เออ นะคะ อะเห็นแต่ไกลเออ เหมือนเจ็ด หกอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ใจแอ้นบอกบุญมาด้วยค่ะนี่ไง
คือตอนนี้ที่วัดจุกเชอกำลังสร้างซุ้มเรือนแก้วครอบองค์ท้าเวสุวรรณร่ำรวย
ถ้าใครโชคดีจากเลขนี้นะก็ลองแวะไปทำบุญสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าตัวเลขมงคลนะคะการไปทำบุญก็เอาบุญมาฝากกันละกันนะคะ